เอาขึ้นอีกซะเริ่มสิขึ้น

นี่

หันเด้ครับ เปิดนะครับวันออกพรรษา แล้วก็ไหลเรือ
ก็มีความรู้สึกผูกพันกับพี่น้องชาวบ้านตะมุย บ้านกลุ่ม บ้านตะมุย แล้วก็บ้านท่าลง
ปัจจุบันก็คือตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับที่ผมได้ที่ดำเนินจัดงานวันนี้ตลอดจนผู้นำชุมชนของเราพี่น้องตะมุยกับชาวบ้านตะมุย และหัวหน้าส่วนราชการในการสนับสนุนช่วยเหลือในครั้งนี้
วันนี้นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ
อีกสักครู่ นะครับ
เวลาอันมีค่าที่ไปด้วยนะครับในครั้งนี้นะครับ
ในการรอชมการเฉลิมฉลอง
ก็จะมีการจุดบั้งไฟขึ้นมา
มีบั้งไฟขึ้นมาหลายลูกทีเดียวนะครับ

น้ำแล้วแถวถึงเก้าแล้วบ่
โปรดติดตามตอนต่อไป